อาเอกสรพงศ์เสียชีวิตเมื่อวานนี้ด้วยวัยเจ็ดสิบสามปี

อีกที่หนึ่งคือคริสตจักรแห่งเสรีภาพกรุงเทพ
วันนี้เป็นวันแรกที่มีพิธีแสดงความอาลัยคุณแตงโมนิดา

ซึ่งขณะนี้เนี่ยพิธีก็กำลังดำเนินอยู่

นี่ฮะส่วนเรื่องขดงคดีความเคลื่อนไหวต่าง
เกี่ยวกับคดีของคุณตังโมเราก็ตามให้เหมือนเดิมอย่างแน่นอน

เอาละครับเรา ดูเรื่องของอาเอกสรพงศ์ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
คือหลังจากที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของอาเอกสรพงศ์
พระเอกตลอดการของไทยด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปีจากโรคมะเร็งเนี่ยนะฮะ
ไปดูพี่สาวของอาเอกหน่อย
อาเอกเป็นคนพระนครศรีอยุธยานะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็มี บรรดาเพื่อนๆในวงการแสดงเพื่อนๆของเอกสรพงษ์

ไปที่บ้านเพื่อจะไปรับพี่สาวของอาเอกมาที่กรุงเทพ
เพื่อมาร่วมพิธีของอาเอกนะฮะ มารับป้าฉัน
นี่คุณดวงใจฮาไทยการนะครับเป็นดารานักแสดงในรุ่นราวคราวเดียวกันนะฮะ

มากับคุณทัศวรรณเสนีวงณอายุทยา

สวมกอดคุณยายชั้นเทียมเสวด
คุณยายชั้นเป็นพี่สาวของอาเอกสรพงษ์ชา

โอ้ย

หลังจากที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้นะครับกลางดึกก็ไปหากันเลยนะฮะ
ที่บ้านพักในตะบนบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เพื่อรับไปร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพของอาเอก
ที่วัดเทพสุรินที่จะมีขึ้นในวันนี้นะฮะนี่เป็นภาพเมื่อคืนที่ผ่านมา
คุณยายชั้นพี่สาวของอาเอกสรพงศ์บอกว่าเสียใจมาก
ความจริงแล้วเพิ่งไปเยี่ยมน้องชายที่โรงพยาบาล แต่วันที่ไปเยี่ยมน้องชายก็คืออาเอกเนี่ย
พูดคุยไม่ค่อยได้แล้ว ที่ผ่านมาก็สวดมนต์ภาวนาให้ทุกวัน
ไม่คิดว่าจะจากไปเร็วขนาดนี้
ว่า เขาคงไปแล้ว หลานสนิทไม่กล้าบอก
วันนี้มาถึงเร็วเกินไปไหมครับ
นอกจากจะเจอพี่สาวแล้วเนี่ยทีมข่าวเราก็ไปที่บ้านเกิดคุณสรพงษ์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะไปเจอพี่ชายด้วยคือบ้านนี้เนี่ยเขามีกันสี่คนพี่น้อง พี่คนโตเนี่ยเป็นพี่ชายเสียชีวิตไปแล้วนะคะคนที่สองก็คือพี่สาวคือคุณยายชันเมื่อสักครู่นี้ ครับ อ่า อ๋อเมื่อสักครู่
ใช่คนที่สามเนี่ยก็คือพี่ชายอีกคนนึงคนนี้แหละค่ะแล้วคนที่สี่ก็คืออาเอกเป็นคนสุดท้องพี่ชายเนี่ยบอกว่าโอ้โหพอรู้ข่าวว่าน้องจากไปแล้วเนี่ยถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงไปเลยค่ะ
ขามันอ่อนไปหมดอะมันเสียใจ พูดอะไรไม่ได้เลยพอฤทธิ์ไปโทรบอกไงเดินไม่เป็นเลย

คิดว่าเขาจะไปไวอย่างนี้ ก็รักษามาตั้งสองปีแล้วอะ รักษามานาน รักษาเขาก็บอกว่าหายแล้ว ทีนี้มันมาทรุดอีก มันมาทรุดนั่น
เนี่ยค่ะคุณชาญเทียมเสวดวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะก็ยังเสียใจยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ
อย่างที่บอกว่าคุณเอกสรพงศ์เนี่ยเป็นน้องคนเล็ก

เขายังบอกอยู่เลยว่าก็ตอนแรกเห็นบอกว่ารักษาหายแล้วไง
สรพงษ์ชาตรีนี่ชื่อในวงการแสดง

ใช่ค่ะเขาบอกว่าก็ไม่คิดเลยจริงว่าน้องจะมาเสียชีวิตแล้วก็จากไปเร็วแบบนี้ค่ะ
คนในครอบครัวก็เสียใจนะคะทุกคนเนี่ยมักจะนึกถึงภาพอาเอกคือน้องเอกเขาเรียกว่าน้องเอกนะคะ

ใช่สมัยตอนเด็กเนี่ยวิ่งเล่นด้วยกันตั้งแต่เด็กแต่พอโตขึ้นมาต่างคนต่างก็ต้องไปประกอบอาชีพก็อาจจะแยกย้ายกันไปบ้าง
พี่ชายบอกว่าอาเอกเนี่ยเป็นคนดีชอบช่วยเหลือสังคมเป็นคนรักครอบครัวรักพี่รักน้องมากซึ่งวันนี้พี่ชายคุณชาญเนี่ยค่ะก็จะไปร่วมงานพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันนายวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ในอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะมาที่บ้านเกิดคุณสรพงษ์ไม่ได้มามือเปล่านะคะเอาโปสเตอร์ภาพยนตร์ที่คุณสรพงษ์แสดงกว่าสองร้อยแผ่นแล้วก็ฟิล์มเก่าภาพยนตร์บางส่วนที่หายากมากๆ ที่ตัวเขาเนี่ยเก็บสะครับ
แล้วก็หาซื้อมาเอามาจัดเตรียมปรับปรุงพิพิธภัณฑ์สรพงษ์ให้สมบูรณ์ค่ะหวังที่จะให้ประชาชนและลูกหลานที่รักในตัวคุณสรพงษ์เนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ระลึกถึงนะคะ โอ้โหนี่โปสเตอร์เต็มเยอะ
แยะไปหมดเลย อย่างที่บอกเขาเล่นหนังมาห้าร้อยกว่าเรื่องอะค่ะ ห้าร้อยกว่าเรื่อง ละครนี่ห้าหกสิบเรื่อง ค่ะ
นี่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นึงมีผลงานของอาเอกให้ชมนะครับแต่ว่าทุกผู้ชมครับ
เราไปที่วัดเทพศินทราวาสราชวรวิหารก่อนนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมามีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพอาเอกสรพงษ์ชาตรีศิลปินแห่งชาติของเรานะครับ
ติดตามจากรายงานสดของคุณพัทรวดีสันไทยพรจากวัดเทพศิรินครับ

ในขณะที่ช่วงเย็นที่ผ่านมามีพิธีพระราชทานมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพค่ะ
การจากไปของพระเอกตลอดกาลสรพงษ์ชาตรี
สร้างความเศร้าโศกให้กับครอบครัวและเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเป็นอย่างมากเลยนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวได้เคลื่อนร่างอาเอกสรพงษ์ชาตรี
ที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งปอดด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปี มายังศาลากลางวัด เทพศิรินทราวาส
จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ก่อนที่จะนำร่างบรรจุลงหีบศพสีทอง
จากนั้นผู้แทนพระองค์ได้อัญเชิญพวงมาลาพระราชทานวางหน้าหีบศพ
หลังเสร็จพิธีโยทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยาอดีตภรรยา
พร้อมด้วยขวัญพิมพ์อับซ้อนลูกสาวของสรพงษ์ชาตรี

โดยขวัญพิมพ์อับสรบอกว่าคุณพ่อไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง
และคุณพ่อเป็นคนที่แข็งแรงคิดว่ารักษาแล้วจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม
ซึ่งในช่วงแรกที่ป่วยเธอเองก็ไม่ได้ไปเยี่ยม
และอาการของพ่อยังไม่ได้เป็นอะไรมาก
ซึ่งคุณพ่อเป็นคนที่แข็งแรงมากถ้าเทียบกับคนอายุเท่านี้
ขณะที่โยทัศวรรณอดีตภรรยาของสรพงษ์กล่าวสั้นๆเพียงว่า
ที่ผ่านมาก็ทราบข่าวอาการป่วยเนื่อง

ค่ะ ครั้งที่เข้าไปจับมือคุณพ่อจะอุ่น แต่เมื่อวาน มือคุณพ่อเย็น เราก็พยายามบีบอะค่ะให้ ให้เหมือนมืออุ่นขึ้นแต่เราก็รู้สึกว่าแบบใจเสีย
เพราะว่าปกติมืออุ่น

คนก็แบบพยายามเหมือนกับว่า

คุณพ่อก็เหมือนกับว่าสู้มาเยอะแล้วอะ
จริงภูมิใจที่ได้เกิดมาแบบเป็นลูกคุณพ่อเป็นลูกคุณแม่
ภูมิใจที่แบบคุณพ่อคุณแม่ก็คือได้ทำหน้าที่ของตัวเอง
ในฐานะแบบ ในฐานะพ่อแม่เรา
ในฐานะ คนของประชาชนต่างแบบเป็นตัวอย่างให้เราได้อย่างดี
สำหรับการจัดงานทางครอบครัวของงดรับพวงหรีดดอกไม้ แต่ขอเรียนเชิญร่วมบริจาคทำบุญสมทบทุนมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์โรงพยาบาลจุฬาภรณราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
พร้อมขอความร่วมมือแขกที่มาร่วมงานปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
สำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมศพจะมีไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นจะเก็บศพไว้ หนึ่งร้อย วัน เพื่อขอพระราชทานเพลิงต่อไปค่ะ
ณัฐชัย เลาหะ ณัฐชัย เลาหบุตร ถ่ายภาพภัทรวดีสันไทพรรายงานค่ะ
ขอบคุณนะครับ ก็หลายคนบอกว่าคิดถึงอาเอกสรพงศ์ พระเอกตลอดการของเราจริง ค่ะ
ริงภาพยนตร์กี่เรื่องนะ ละครนี่ก็รู้สึกห้าสิบหกสิบเรื่อง ไม่รวมหนังโฆษณาหรือว่าออกเทปอีกนะร้องเพลงด้วยนะ ห้าร้อยกว่าเรื่อง ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ภาพยนตร์ของอาเอกสรพงษ์เนี่ยเรื่องแบบดังๆเลยนะที่สร้างชื่อในสมัยก่อนเนี่ยค่ะ

นี่ฮะ
หาไม่ได้อีกแล้วนะครับฝีมือขนาดนี้นะฮะ
ถ้าในยุคสมัยปัจจุบันที่เชื่อว่าทุกท่านจำได้
นอกจากละครของอาเอกสรพงศ์นะฮะ

สมเด็จพระนเรสวนมหาราช

ใช่ครับนี่ของท่านมุ้ยเหมือนกัน

พระคุณเจ้า ท่าทางจะนอนขี้เซา
พระคุณเจ้า กว่าจะตื่นก็คงจะเพล
หลวงตาแก่ๆก็จะขี้เซาแบบนี้
แล้ว ใครปาหัวข้า
พวกเจ้ามารบกวนวิปัสสนากรรมฐานของข้า

อะไรนะคะ นี่ฮะ
เราพยายาม เลือกสรรหาภาพยนตร์ที่ใช้เสียงจริง

โอ้โหอาเอกเล่นสี่ห้าร้อยเรื่องเนี่ย
ยุคเก่าจากภาคค่ะเป็นหนังภาค

เรื่องแรกที่อาเอกสรพงศ์ได้รางวัลดารานำชายยอดเยี่ยม

เป็นหนังภาคใช่ไหมคะ ใช่ ก็มันใช้เงินหวานนั่นสิพ่อ ไอ้แสง ไอ้นักเลงการพนัน

มะเร็งที่อาเอกเคยพบเมื่อห้าปีก่อนแล้ว

คือตอนที่ทราบข่าวว่ามะเร็งลุกลามเข้ามาอีกครั้งเนี่ย
นี่ฮะพี่ท็อปพี่ไทย พี่บินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ เป็นดารานักแสดงพระเอกรุ่นน้องของอาเอกนะฮะ ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นพี่ท็อปพี่ไทยบอกเคยไปเยี่ยม อาเอกสรพงศ์ที่บ้าน
โอ้โหต้องนั่งคุยกันอยู่นานกว่าอาเอกจะจำได้ว่าโอ้ใครมาเยี่ยม
แล้วก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ตรงนี้นะฮะ ต่างๆ กังวลทุกเรื่อง
ซึ่งช่วงหลังอาเอกก็จะดู สู้ผอมหน่อย
ค่ะ อะ
เห็นแล้วก็ยังคิดถึงกันอยู่นะฮะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะสังเกตว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยเห็นอาเอกเล่นละคร
หรือว่ามีผลงานทางหน้าจอสักเท่าไหร่
คือจริงแล้วเนี่ยอาเอกแกตั้งใจไม่รับงานเยอะนะคะ

ไม่ใช่แค่สุขภาพอย่างเดียวเพราะว่าเหมือนแกมีความตั้งใจว่า
อยากจะหล่อพระพุทธรูปหลวงพ่อโต
ซึ่งหลายคนจะรู้เลยว่าถ้าใครคิดถึงอาเอกต้องไปที่นี่

ไปสร้างพระนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโตที่วัดสรพงศรีคิ้วค่ะ ครับ
แม้กระทั่งทุกวันนี้เนี่ยประชาชนก็ยังแห่ไปที่วัดนี้
เปรียบเสมือนกับว่าเป็นสถานที่ที่เขาจะระลึกถึงอาเอกอะครับ
แล้วก็ไปอธิษฐานขอพรขอให้อาเอกไปสู่สวรรค์นะคะ
นี่ค่ะบรรยากาศที่วิหารสมเด็จพระพุทธาจารย์
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดหลวงพ่อโตสรพงศ์
ที่อำเภอศรีคิ้วโคราช
ท่องเที่ยวก็ยังมากราบสักการะรูปหล่อสมเด็จหลวงพ่อโต

ก็มีการจุดบูชาวัตถุมงคลทำบุญซื้อกระเบื้องมุงหลังคาซื้อที่ดินต่าง

เจ้าหน้าที่ก็คอยให้บริการแล้วก็ประกาศอนุโมทนาบุญ
แทนที่ที่คุณสรพงศ์เคยนั่ง
คือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครมาวัดนี้เนี่ยน้อยคนที่จะไม่เจออาเอกเนาะ

ก็จะอยู่คอยแนะนำคอยบอกกล่าวบอกบุญอะไรต่างนานา
ได้คุยกับนางนงนาเกิดโตนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง
เขาบอกว่าจริงเนี่ยตัวเธอจะไปมหาสารคาม
ตัดสินใจแวะมากราบศักระรูปหล่อหลวงพ่อโตซะหน่อย

ทางจังหวัดบอกว่าเดี๋ยวก็จะดำเนินการ
เรื่องการดูแลแล้วก็สร้างต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
อยากให้ท่านผู้ชมได้ ชมภาพที่วัดเทพสุรินทร์นะฮะ
วันนี้สวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรก ของอาเอกสรพงศ์
หลังจากมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพไป
ท่านมุ้ย ท่านมาแสดงความอาลัย ค่ะ
นี่คุณท็อปคุณไทยก็อยู่ข้างนะคะ
รู้สึกข้างจะมีคุณองค์อาจคล้ามภัยบูลด้วย
สสกรุงเทพภักดิ์ประชาธิปัตย์

เรียนเชิญเลยนะคะ ท่านผู้การ
นี่ก็เป็นภูมิกับภาพยนตร์ที่
โอ้โหสรพงษ์ชาตรีนี่ต้องคู่กับท่านมุ้ยเลยนะฮะ

คนที่เห็นแววแล้วก็ปลุกปั้นมาเลยใช้คำนี้ก็ได้

เรื่องแรกที่อาเอกเล่นภาพยนตร์เนี่ยฮะ

ปี สองพันสิบสี่ ค่ะเอ่อขออภัย สองพัน
นั่นได้เป็นพระเอกเรื่องแรกนะคะ

จากไปด้วยวัยเจ็ดสิบสามปี

ต่อการจากไปของพระเอกตลอดการ
ของเรานะครับสรพงษ์ชาตรี

ทักษะออนนางเอกชื่อดังนะฮะ
โพสต์ภาพกับอาเอกสรพงศ์มีน้องปีใหม่ลูกสาวด้วย

พร้อมกับบรรยายว่าขอร่วมไว้อะไรต่อการจากไปของอาเอกสรพงษ์ชาตรี

คุณตาเอกใจดีของปีใหม่
คุณแอฟกับอาเอกเนี่ย
เล่นภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรสวนด้วยกันนะฮะ
นี่ครับนี่คือผู้พันเบิร์ต
คือทางคุณแอฟเนี่ยบอกว่าสิบกว่าปีนะฮะคือ
คือภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายกันยาวนานมากนะฮะ นี่อาเอก ค่ะ องดำขึ้นมาบน
นี้ข้ามีเรื่องจะหารือปรึกษาด้วย
คุณแอฟบอกว่าสิบกว่าปีร่วมงานกับอาเอกในภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวร
อาเอกรักและห่วงใย ให้คำสอนพวกเราเหมือนเป็นลูกหลานเสมอ

มีหรือนวลเตี้ยใบเยงจะหารกล้าทำอันตรายข้า มหา บพิตรอย่า ประมาทคือเราโต มากับผลงานหน้าจอไม่ว่าจะเป็น ภาพยนตร์หรือว่าทีวีของอาเอกจริง

ค่ะ ก็คือเป็น ตำนาน ที่แท้จริง เลยแหละไม่ว่าโนนเตีย ไปแยบ จะใช้แร่แกทุบาย

การแสดงบทบาทขนาดนี้
ตมาห้ามไว้ เนื่องด้วย คุณต้นหอมศกุนตลาโพสต์ภาพ

ต่อการจากไปของอาเอกสรพงศ์เช่นกัน
แน่นอนว่าพี่บินบรรลือฤทธิ์
โพสต์ภาพตอนที่ไปกราบที่ตัก

ในช่วงเวลาที่ยังมีโอกาสได้เจอกัน

พี่เอกจะอยู่ในใจคนไทย

เพราะเป็นพระเอกรุ่นน้องรุ่นพี่กัน

ภาพสมัยที่อาเอกยังหนุ่มนี่นะฮะ ก็ได้กล่าว
แสดงความเสียใจเอาไว้บอกว่าบทสวดมนต์ที่
เอกสอนหนูยังสวดอยู่เสมอ
จากไปของอาเอกสรพงศ์เช่นกันนะครับ บอกว่า
เป็นเกียรติแห่งชีวิตที่เคยได้ร่วมงานหลายเรื่องกับคุณอาตำนานนักแสดงบ้านเรา
ค่ะ คือรุ่นหลานรุ่นลูกรุ่นน้องคือเล่นหนังเล่นละครกับอาเอกหมด
ทั้งวงการอะ นี่ไม่รวมวงการเพลงที่อาเอกสรพงษ์เคยทำเพลง ค่ะ
เคยออกเทปนะฮะอืมหัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็กค่ะ
พี่แซมยุรนันนะฮะ พี่แซมยุรนันท์ภมรมนตรี นี่ก็อดีตพระเอกชื่อดังเหมือนกันนะครับ
โพสต์ภาพนี้ครับ เป็นการแสดงความอาลัยถึงพี่ชายที่รักในวงการ
บอกว่าขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของพี่เอกพี่ชายที่น่ารัก
ผมได้มีโอกาสพบกับพี่เอก ในภาพยนตร์เรื่องแรกของผมกำแพงหัวใจ
ซึ่งตอนนั้นพี่เอกสรพงศ์กำลังฮอตที่สุดในยุคนั้น
พี่เอกให้ความเอ็นดูให้คำปรึกษาในการแสดงและเป็นแบบอย่างของนักแสดงที่ดี
สรพงษ์ชาตรีฮะ ตำนานจริงๆฮะพระเอกตลอดกาลของไทย ใช่ค่ะ